ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะ
เป็นเรื่องหลอนๆในช่วงวันสงกรานต์ที่บ้านพี่เอหลายคนบอกว่าเห็นมีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
แต่ว่าส่องไปส่องมาเฮ้ยเงาใครข้างหลังอะ
ทางด้านซ้ายมือ ใช่พี่เอเนี่ยโพสต์ภาพครอบครัว
เนื่องในเทศกาลสงกรานที่ผ่านมาคนก็ไปโฟกัสที่ข้างหลังนะคุณเห็นไหม
เป็นเงาเฮ้ยมันมีคนอยู่ด้านนอกกระจกอะ
มันเหมือนแขนนะคุณเห็นไหม ใช่เห็นเป็นเงาเลยเป็นคนเลยนะฮะ
หลายคนก็ไปคอมเมนต์กันนะฮะรู้กันเยอะเขาบอกว่า
เป็นเงาทหารของญาติพี่เอที่เสียชีวิตหรือเปล่า
แต่อีกเสียงนึงเขาก็ไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ยคิดอีกทีบ้านพี่เอเนี่ย
หุ่นโชว์เสื้อหุ่นอะไรเขาเยอะหรือเปล่าอาจจะเป็นหุ่นก็ได้
ทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราติดต่อไปถามพี่เอ
ตกลงมันหลอนหรือยังไงพี่เรื่องเนี่ยมันเกิดกลางวัน
พี่เอก็พาเราไปดูตอนกลางคืนคุณผู้ชมหลอนไม่ใช่เล่น

บางทีเห็นชุดไทยลำกันบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ฮะ
ก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับ หลายๆคนถามมา
ว่าหน้าบ้านพี่เอเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าบางทีแล้วเข้ามามื
ดึกๆดื่นๆก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือสิ่งเนี้ยแหละครับ เอาจริงๆเพิ่งย้ายเขาออกมาจากในบ้าน

มุมห้องพระและที่เป็นหลายคนเข้ามาคอมเมนต์
นั่งตรงพัดลมเนี่ย เราก็จะเห็น เห็นเขายืนอยู่

เปิดมาก แมวนี่
ไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ
บางทีแล้วเราก็ปรุงแต่งกันไปเองนะ

ปะโท อกอีแป้นเล่นเข้าตึกกลับมาสู่ที่เดิม

ชัดเจนนะคะเป็นหุ่นลิเกที่วางเอาไว้อยู่ในบ้าน
พี่เอเขาบอกเออเดี๋ยวเห็นแบบนี้เดี๋ยวค่อยเคลื่อนย้ายไปมุมอื่นแล้ว